คนรวมตัวกันเยอะทีไรเนี่ย

มันจบลงที่มีวัยรุ่นวัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่ง

ตอนนั้นยังจับไม่ได้เลยนะว่าใครเป็นคนยิง
แต่ว่าล่าสุดรู้ตัวมือปืนแล้ว
ปรากฏว่าเป็นนายกอบตค่ะ

ก็คือนายชาญชัยกันฉุนวัยสิบเจ็ดปี
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักที่ตำบลหนองเทพ

บรรดายญาติพี่น้องก็มาช่วยกันจัดเตรียมอาหาร
เลี้ยงเพื่อนบ้านที่มาร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพ

ถูกยิงเสียชีวิตในเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาส
ยกพวกตะลุมบอลกันในงานทอดผ้าป่าสามัคคี
ที่วัดบ้านหนองฮะในคืนวันเสาร์
นางสุพินแซมทองป้าของนายชาญชัยบอกว่า
วันเกิดเหตุหลานชายก็ออกไปเที่ยวงานทอดผ้าป่ากับเพื่อนนี่แหละ

อยู่มีเพื่อนมาบอกป้าค่ะว่า

ทุกคนเสียใจมากแล้วก็ทำใจไม่ได้เลยนะคะ
อยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็อยากที่จะเอาผิดให้ถึงที่สุดด้วย
แล้วก็ต้องชมตำรวจนะคะเขาก็ทำงานไวนะ
ตำรวจภูทรสำรงทาบก็สืบจนรู้มาว่า
คนที่เกาะเหตุยิงนายชาญชัยเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นนะคะ

นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮะนั่นแหละ
ซึ่งนายกอบตรายนี้ก็เข้ามอบตัวแล้วค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างสอบปากคำ
เพื่อที่จะนำตัวดำเนินคดีค่ะ